เช้าเมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งจะไปซื้อเนื้อ

โดนน้ำพัดตกลงไปจมหายไปเลย
หากันอยู่หลายชั่วโมงไม่เจอครับ
ตำรวจสภตากฟ้ารับแจ้งเหตุตอนบ่ายสอง

ที่ฝ่ายน้ำล้นบ้านไร่สัทธาราชในอำเภอตากฟ้า
ที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอมอเตอร์ไซค์ที่ชาวบ้าน

เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมามาจอดไว้ริมถนนก่อน
มอเตอร์ไซค์นี้เป็นของนายเทวาแก้วมั่น
อายุห้าสิบสองปีที่พลัดตกฝ่ายไป

กู้ภัยการกุศลตาคลีและมูลนิธิ

มาช่วยกันงมหาอยู่สองชั่วโมงนี่ฮะ

หาอยู่สองชั่วโมงไม่เจอผู้สูญหาย
เพราะว่าด้านล่างเนี่ยดูน้ำเอาสิคุณผู้ชมน้ำแรงเหลือเกิน

กอไผ่มันกีดขวางนี่เป็นอุปสรรคสำคัญเลยครับ
ทีนี้ครับคุณแม่ของผู้สูญหายชื่อว่ายายม้วนอายุแปดสิบปี

ลูกชายแม่ออกไปรับจ้างจับไก่ช่วงเช้า
เพื่อจะนำเงินไปส่งให้หลานที่อยู่ต่างจังหวัด

แล้วก็ออกไปอีกทีนึงจะไปซื้อเนื้อวัวมาทำข้าวเย็น
แม่รู้ข่าวว่าลูกจมน้ำไป
ก็ตอนกำลังปั่นจักรยานขายขนมไทยในหมู่บ้านนี่แหละ

เอาไปฟังยายม้วนหน่อยฮะเป็นยังไงบ้าง
มันซื้อซื้อเนื้อมาให้พ่อปู่มันแพงนะแพงวันได้กินอยากกินแกงเนื้อ มวนมาบอก ไปทางนู้นก่อนไปยืนริมๆ เออลูกเอ้ยไม่ ใจเย็นมานะยายนะ ใจเย็นมานะ
มาตายอย่างนี้นะ

นี่แหละครับยายม้วนซึ่งเป็นคุณแม่เนี่ยก็ยังบอกเลยไม่น่ามาตายแบบนี้เลย
แล้วระหว่างที่สัมภาษณ์ยายม้วนอยู่เนี่ย
ยายม้วนเรียกชื่อลูกชายครับเทวาเทวา
เทวาลูกอยู่ตรงไหนลูกลอยขึ้นมาให้เขาเห็นหน่อย
สิ้นเสียงคุณแม่ไม่ถึงนาทีครับ ค่ะ
นักประดาน้ำตะโกนเจอศพแล้วเจอศพแล้ว
นั่นไง โอ้ขนลุก เจอจริงคุณผู้ชมฮะ
ลำเลียงร่างขึ้นมาเลยครับลำเลียงร่างคุณเทวาขึ้นมา
ทุกคนประหลาดใจกันหมดเลยก็งมหากันอยู่สองชั่วโมงหาไม่เจอทีแรก
พอคุณแม่ก็คือยายม้วนเรียกขึ้นมาปุ๊บ
ไม่ถึงนาทีอะ ร่างลอยขึ้นมาเลยคุณ
แล้วกู้ภัยก็นำขึ้นมาส่วนญาติเนี่ยไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครับ
ก็เลยนำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
แสดงความเสียใจกับคุณยายม้วนด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมเรามาทำสัญญาประชาคมกันอีกสักทีไหม

คือถ้าน้ำข้ามฝ่ายน้ำข้ามอ่างเก็บน้ำ
แม้ว่ามันจะเคยเป็นถนนที่ผ่านไปได้
สัญญากับเราสามคนนักข่าวในบ้านท่านได้ไหม

อย่างคุณเทวาขี่มอเตอร์ไซค์รถเล็กไง
อย่าเสี่ยงนะครับเราทำสัญญากันนะ

เพราะไอ้ที่เหมือนจะข้ามไปได้มันเป็นยังไงดอม